เรื่องราวนี้คนเป็นแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับครับเพราะว่าลูกสาวอายุสิบห้าถูกผู้ชาย
เป็นแฟนหนุ่มอายุ สิบแปด แฟนหนุ่มรุ่นพี่ มาฉุดกระชากลูกสาวไปต่อหน้าต่อตาแม่กลางตลาด โอ้โห
เพื่อนของลูกสาวไปช่วยออกมาเสร็จปั๊บสิ่งที่เพื่อนของลูกสาวเจอคือฝั่งนู้นคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ยกพวกมารุมทำร้าย ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ ว้าย
เขาคิดว่าเขาเท่จริงเหรอ อืม เขาคิดว่าเขาดูแน่ดูเจ๋งจริง ๆ ใช่ไหมอะ

และสุดท้ายทุกคนก็จะเห็นจุดจบของเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วว่า

เป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีครับ
ถูกคนยกพวกมารุมทำร้ายบริเวณหน้าบ้านพัก
หลังจากที่ในอ้นเขาไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงอายุ สิบห้า
ถามว่าทำไมในอ้นต้องไปช่วยน้องผู้หญิงอายุสิบห้าคนนั้นด้วย
เพราะน้องผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนของน้องสาว
ต้องไปช่วยเหลือให้หลุดพ้นมาจากในฟิล์ม
ฟิล์มเป็นวัยรุ่นหนุ่มอายุสิบแปดครับ
ฟิล์มเนี่ยกักขังน้องผู้หญิงอายุสิบห้าเอาไว้
ในฟิล์มอายุ สิบแปด คบหากับเด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า
แล้วหลังกักขังฝ่ายหญิงเอาไว้ไม่ยอมปล่อยให้ฝ่ายหญิงกลับไปหาครอบครัว
ดังนั้นพอในอ้นรู้อ้าวเพื่อนน้องเราโดนแบบนี้เลยพากันไปช่วย
แล้วสุดท้ายครับกลุ่มคนก่อเหตุยกพวกมากันห้าคน
มีปืนปากกามีมีดมีไม้มารุมทำร้ายในฝั่งของผู้เสียหายครับ
ผู้เสียหายเนี่ยฝั่งนี้เขามีกันแค่สองคนฝั่งนู้นยกพวกมากันห้าคน

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นตกใจถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่นะฮะ จังหวะที่ผู้ก่อเหตุยกพวกกันมา
เอาไม้มาตีเงื้อมือจะฟาดเนี่ยฮะคนเจ็บล้มไปกองกับพื้นแล้วพวกเขาก็ไม่หยุดครับ
หลังจากเกิดเรื่องนี้นะครับนางสาวดารุณีอายุสามสิบสองปีครับ
เป็นแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีไปร้องเรียนกับทางคุณกันจอมพลัง
เนื่องจากว่าลูกสาวอายุ สิบห้า ถูกแฟนหนุ่มอายุ สิบแปด
ฉุดกระชากลากถูไปกักขังไว้ไม่ยอมให้ออกไปไหน
แล้วแม่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ด้วย
แม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าบอกว่าปกติลูกสาวแม่จะพักอยู่กับยาย
สลับกับอยู่กับแม่ไปไปมามา ที่ผ่านมาแม่ก็พอจะรู้อยู่บ้างแหละ
แรกก็ไม่มีปัญหาอะไร เขาก็คบกัน จนกระทั่งเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่าน
ไปอยู่บ้านของฝ่ายชายแล้วถูกกักขังไว้ไม่ยอมปล่อยตัวให้กลับมาหาแม่หายาย
จากนั้นลูกสาวครับโทรศัพท์ไปหาเพื่อนขอความช่วยเหลือ
กลุ่มเพื่อนก็เลยพากันไปช่วยเหลือช่วงเช้าวันที่สองพฤศจิกายน
แล้วหลังจากนั้นฮะฝ่ายชายพาพวกมาเอาแก้แค้นเอาคืน
พาพวกมาตามหาลูกสาวถึงที่บ้านแม่เลยรีบพาลูกเนี่ยขึ้นรถไปขายของด้วยกันที่ตลาด
แถวย่านรามคำแหงกรุงเทพมหานคร
ระหว่างนั้นเองกลุ่มของในฟิล์ม แฟนรุ่นพี่อายุ สิบแปด ที่คบหากับลูกสาวแม่เนี่ยนะ
ยกพวกมาทำร้ายกลุ่มเพื่อนที่เคยไปช่วยลูกสาวแม่ออกมาจากตอนที่ถูกเขากักขังเอาไว้อะ
แล้วมีบาดเจ็บสองคน เย็นวันนั้น ฟิล์มยังไม่หยุดนะฮะ ฟิล์มแฟนของลูกชายแม่เนี่ย ตามไปฉุดลูกสาว
ฟิล์มแฟนแฟนของลูกสาวของแม่เนี่ยนะฮะตามไปฉุดลูกสาวแม่ถึงที่ตลาดครับ
แล้วแม่ก็ไม่สามารถติดต่อกับลูกสาวได้อีกเลย
บอกว่ามะหนูอยากกลับบ้านเขาจะเรียกแม่ว่ามะนะฮะเป็นชาวมุสลิม
แม่ก็เลยถามไปว่าแล้วตอนนี้อยู่ไหน
ลูกสาวส่ง location แชร์ location มาเป็นบ้านพักอยู่แถวแถวย่านบางซื่อในกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
และลูกสาวก็ส่งข้อความมาบอกว่าช่วยหนูทีมันเอาหนูมาบ้านนี้หนูไม่ได้อยากมา
เนี่ยครับข้อความนี้แชทนี้นะฮะ

หลังจากที่ตัดสินใจขอความช่วยเหลือผ่านทางคุณกันจอมพลังฮะ
ทำทรงพิมพ์ด่าไปทางผู้ชายอะเนาะ เขาก็เลยเอาแชทผู้ชายอะพิมพ์คุยกับหนูอย่างนู้นอย่างนี้เสร็จแล้วเขาตอบมาว่า มะช่วยหนูด้วยหนูไม่อยากมามันพาหนูมาอย่าตอบกลับข้อความนี้อันนี้คือข้อความจากลูกหนูหนูถึงได้บอกหนูไม่รู้เลยว่าตอนนี้ลูกหนูปลอดภัยไหมคือตอนนี้อยากเจอน้องมากเลยค่ะแบบ อยากเห็นแค่ว่าเขามีเขาอยู่อะค่ะ
คำคำพิมพ์ที่ลูกพิมพ์กลับมาหาหนูอะ หนูไม่เห็นหน้าลูกหนูเลยค่ะ แม่อยากรู้ว่าลูกสาวแม่ตอนนี้เป็นยังไงเป็นตายร้ายดียังไง
ไม่ได้ติดต่อไม่ได้เลยไม่เห็นหน้าลูกสาวเลย
นอกจากนี้ครับแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าให้เราดูแชทเพิ่มเติม
ลูกสาวส่งแชทมาบอกว่ามะอยู่ไหนหนูจะไปเคหะ
เดี๋ยวไปกับแม่พี่สาวมัน มันได้จบทุกเรื่องละมาโดนจับเพราะหนู
แม่ก็ตอบกลับไปว่า เอาฟิล์มมาด้วยนี่นะฮะข้อความที่แม่เอามาให้ดูเนี่ย

น้องตอบกลับมาบอกว่าเอามันไปก็โดนจับดิมาไปแจ้งความขนาดนั้น
หนูไม่ให้มันไปหรอก แม่ก็เลยตอบกลับไปบอกว่า
เอาตอนเอาไปเอาไปได้ทำไมตอนกลับไม่กล้าเอามาส่งล่ะ
มันกล้าแต่หนูไม่อยากให้มันโดนจับ
แม่ตอบกลับไปบอกมะส่งเรื่องให้พี่กันเขาจัดการแล้ว
ลูกสาวพิมพ์ตอบกลับมาเอ้า แชทนั้นนะฮะ อ้าว
แชทนั้นคือเป็นเป็นแชทที่แม่บอกว่าได้คุยกับลูกสาวนะ
แต่ทีนี้มันน่าแปลกครับดูข้อความต่อไป
พอเอ้าเสร็จแล้วยังไงต่อฮะ มันมีข้อความที่บอกว่า
มะเลิกตามเหอะ เดี๋ยวหนูจะกลับไป

แม่ก็เลยตอบกลับไปว่ามะติดต่อมึงไม่ได้เลย
มึงรู้ไหมมะห่วงมึงแค่ไหน แม่คุยกับลูกนะ
ทักหาใครก็ไม่มีใครตอบ
ลูกสาวตอบกลับมาว่ารู้แล้วก็หนูบอกมะเดี๋ยวกลับมะไม่ฟังอะไรเลย
หนูสบายดี ไม่ได้เป็นอะไร
พ่อแม่พี่น้องเขาก็ดูแลหนูดีมาก และเขาพาไปเที่ยว
เดี๋ยวหนูจะกลับไปหาโต๊ะและเดี๋ยวโทรเปิดกล่องให้เห็นโต๊ะด้วย
เนี่ยฮะก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดกลับไปหายายแล้วเนี่ยเดี๋ยว
จะโทรให้เห็นเลยว่าถึงแล้วเรียบร้อย
แต่มิ้นและคุณผู้ชมดูข้อความด้านล่างหลังจากนั้นครับ
อันนี้น่าแปลกแม่เองก็แปลกใจ

เพราะ สาม ข้อความ สี่ ข้อความข้างล่าง
ช่วยหนูด้วยนะ หนูไม่ได้พิมพ์
แล้วก็บอกว่า ซอยตรอกมะม่วงมันจะพาหนูไปไหนไม่รู้

ข้อความไหนลูกแม่พิมพ์จริง
และข้อความไหนคนอื่นมาพิมพ์และสมอ้างเป็นลูกแม่หรือเปล่า
คุณกันจอมพลังบอกว่าการกระทำของกลุ่มเยาวชนอายุ สิบแปด นั้น
แสดงให้เห็นว่าไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมาย
แล้วปรากฏว่า ระหว่างที่กำลัง ให้สัมภาษณ์นะครับ
ใน ฟิล์มเนี่ย พิมพ์คอม เมนต์เข้ามา ในไลฟ์ ทางก่อนหน้านี้เนี่ย ยังไม

คุณกันเขาจะมีทีมงานเนอะก็มีไลฟ์
พิมพ์ข้อความมาในไลฟ์บอกว่า
พวกเยอะและสดเหรอ โอ้โห สดนี่ภาษาวัยรุ่นนะแบบ เออ เก๋า เหรอแน่เหรอ พวกเยอะและสดเหรอยังไงล่ะเนี่ย เออ เก๋าเห รอ เออ

รีบมาตรวจสอบผมหน่อยนั่นแน่ แน่

มา ไม่รู้ว่าท้าทายหรืออย่างไร
พลังเนี่ยพอรู้ว่าอ้าวมาพิมพ์ท้าทายกันแบบนี้

เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยครับ ท่านบอกว่าเดี๋ยวเวลามีปัญหาเดี๋ยวพ่อแม่ท่านก็มาประกัน ท่านเอาอะไรมามั่นใจ
จะประกันตัวได้ บางทีเหตุท่านมันอาจจะอุกอาจจนเขาคัดค้านการประกันตัวก็ได้นะ
ท่านคิดให้ดีนะครับอย่ามั่นใจให้มากดูละครอย่าดูละครเยอะนะครับ
นะคือเคสผมเนี่ยท่านลองไปย้อนดูโปรไฟล์ผมก่อนนะครับ
ก่อนที่ท่านจะห้าวนะเพราะคนห้าวกินข้าวผ่านทูบนะครับ
ว่านะอย่าปากดีอย่าเก่งแต่ปาก เดี๋ยวเอาให้หนักเลยนะแล้วเดี๋ยวดูไว้นะ ถ้าสมมุติ
มึงอะรู้สึกยังไงนะครับปากดีเหรอรีบมามึงแชร์โลมาดิเดี๋ยวกูรีบไป
แชร์ลงมาดิเดี๋ยวรีบไปเนี่ยปากดีเหรอ นี่คือจังหวะที่คุณกันเนี่ยพอทีมงานบอกว่าพี่เขาส่งข้อความมาแบบนี้สวนกลับเลยทันทีครับหลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยแม่ผู้เสียหายก็เดินทางไปที่สน.หัวหมากนะครับพื้นที่จุดเกิดเหตุไปแจ้งความดำเนินคดีกับในฟิล์ม
หลังจากที่ในฟิล์มนั้นรับปากว่าจะนำลูกสาวมาคืนแต่สุดท้ายไม่ทำตามที่ตกลงกันเอาไว้ก็ต้องมาแจ้งความเพิ่มเติมครับ
หกโมงครึ่งที่ผ่านมาครับผู้เสียหายเดินทางไปที่โรงพักหัวหมาก ด้วยความหวาดกลัวเพียงลำพังนะฮะ
แม่ของผู้เสียหายก็เลยรีบไปทันที แล้วเป็นวินาทีที่แม่กับลูกโผล่เข้าสวมกอดกันครับนี่ฮะ ต้องคลุมหน้าน้องเอาไว้นะฮะด้วยเสื้อคลุมสีดำของคุณกันจอมพลังเนี่ยกอดเสร็จแล้วพูดคุยสอบถามว่าน้องมาจากไหนอะ ลูกมาจากไหนอะ ลูกตอบว่าไม่รู้เหมือนกันออกมาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วแม่
จากนั้นครับ แม่ของผู้เสียหายก็เอาแชทที่คุยกับในฟิล์มเมื่อตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมามาให้ทีมข่าวดูครับ ในฟิล์มเนี่ยพิมพ์มาบอกว่าพี่สาวผมไปส่งแล้ว มะทำขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่เข้าใจ ผมไปส่งแล้ว แล้วคนเข้าใจผิดหาว่าผมลักพาตัว และตำรวจตามผม นี่ฮะข้อความที่เขาส่งตอบกลับมาหามะ ก็คือแม่ของน้องผู้หญิงอายุ สิบห้า นะครับ แม่ของผู้เสียหายยืนยันจะดำเนินคดีถึงที่สุด
พ่อแม่พี่น้องของเขาดูแลหนูดีจำข้อความนี้ได้ใช่ไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นพอข้อความข้างล่างอะ แม่งงอะว่าเอ้ยตกลงแล้วมันยังไงอะ แม่บอกเลยว่าแม่เชื่อว่าลูกสาวแม่ไม่ได้พิมพ์ข้อความไอ้ประโยคนั้นแน่นอนว่าพ่อแม่พี่น้องเขาดูแลหนูดี เพราะประโยคหลังๆลูกพิมพ์มาบอกช่วยหนูด้วย หนูไค่ะ ม่ได้พิมพ์ มันจะพาหนูไปไหนไม่รู้ อืม
คุณกันจอมพลังบอกว่าผู้เสียหายนะครับยังอยู่ในอาการหวาดกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เนื่องจากกลัวว่าฝ่ายชายจะตามมาทำร้ายร่างกายแล้วก็จะมาฉุดกระชากลักพาตัวเธอไปอีกเบื้องต้นประสานกับทางพม.ครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ถ้าหากว่ามีใครที่มาคุกคามและทำให้ทางครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัยก็จะส่งน้องเข้าบ้านพักเพื่อได้รับการดูแลจากเจ้า
ที่ทันที และทางคุณกันจอมพลังนั้นอยากจะขอความร่วมมือครับ ขอความร่วมมือจากใครจากแท็กซี่ที่ไปรับตัวน้องเนี่ยมาส่งที่โรงพักอยากจะให้พี่แท็กซี่คนนั้นมาให้ข้อมูลกับ
ตำรวจหน่อยที่โรงพักหัวหมากครับบอกเบาะแสข้อมูลพิกัดสถานที่หน่อยว่าไปรับมาจากไหน
อย่างไรใครเป็นคนประสานเรียกรถไปรับหรือเปล่า เพราะไม่รู้ว่าในฟิล์มเนี่ยสั่งให้คนขับแท็กซี่
ขับรถวนเพื่อปกปิดสถานที่ก่อนหน้านั้นด้วยหรือไม่อย่างไร ขณะที่ผู้กำกับการสนหัวหมากครับบอกว่าเร่งรวบรวม
พยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับ แจ้งข้อหาเบื้องต้นพรากผู้เยาว์และถ้าหากสอบ
ปากคำผู้เสียหายแล้วพบว่ามีฐานความผิดอื่นเพิ่มเติมก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มในภายหลังนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุนั้นก็คือในฟิล์มเนี่ยเห็นว่าส่งแชทไปคุย
กับครอบครัวฝั่งผู้เสียหายบอกว่าผู้เสียหายเขากลับไปแล้ว
แล้วผมหนีแล้วด้วย ดูแลผู้เสียหายด้วยนะถ้าหากว่าผู้
เสียหายไปถึงอะเนี่ยครับกลับไปแล้ว ผมไม่โกหกแน่นอน นี่ฮะส่ง
ข้อความแชทมาคุยแบบนี้ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ครับมีราย
งานด่วนมาบอกว่าตำรวจนั้นคุมตัวในฟิล์มได้แล้วเรียบร้อยและ
อยู่ระหว่างการสอบปากคำและถ้าหากว่าพบกระทำการความ
ผิดเพิ่มเติมก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยต่อไปนะฮะเดี๋ยว